เอามะละกอคนปีมะขอ มามา มามา มา ปีมะปีมะปีมะให้ร่ำให้รวยมีโชค มีลาภเด้ อร่ำรวยให้ สักรวยรวยรวย มีโชคมีลาภเด้อ ทุกคู่ทุกคนนะไม่หมด หลังวัดเลยให้ รถให้หมุน สักที แล้วจอยยังไม่ไปไหน มีหรือยาย

มาคุยไปคุยเมื่อวานก็ตะหลงก็มานั่งคุยด้วย ตามไอ้บุญก็เมียมา เออ นะ มึงมีโทรศัพท์มึงมาส่งกันหมด เนี่ยแล้วที่มาส่ง ตรงไหนตรงไหน มีโทรศัพท์ไม่เอาหมานี่มันส่งใกล้ๆที่งั้นไม่เห็นนะ เนี่ยนะ การออก

เออหกอีหลีว่ะตอนนี้ หกนะ เออน่ะเออใช่ หก หลังเห็นไม่ชัดว่าสองตัวหน้าเห็นชัดไหม อืม นั่นน่ะ เป็นเลขหก เป็นเลขหก เลขหก บ่ เห็นเป็นเลขอะไรครับ อืม
สองอะเนาะ เนี่ยตัวนี้อะไรเนี่ย เจ็ดหนึ่งเจ็ด
จ็ดสองว่ะ อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีอีตัวนี้นะ เจ็ดสองนะหกเจ็ดสองนะ อืมอืม เออใช่เนี่ยหกเจ็ดสอง หกมันชัดเลย
ง เจ็ดเนี่ยเนี่ย
เนี่ยชัดเลยเนี่ยหนึ่งเจ็ดแล้วก็อีตัวหลังนี่คืออะไร โอ้ตัวล่างเนี่ยเออ

เจ็ดเก้าอะ อืมเนี่ยเลย
อืม เจ็ดเหรียญเนี่ย เห็นในกล่องเป็นเจ็ดเก้า ตรงนั้น
กอแปลกประหลาดข้างในเม็ด